เขาบอกว่าเขาอยู่กินกับสามีคนหนึ่งมา

กู้เงินส่งเสียเลี้ยงดูไป
จนจบได้เป็นตำรวจนายใหญ่นายโต
หลังจากนั้นสามีไปมีผู้หญิงคนอื่น

และผู้หญิงคนนั้นคือน้องสะพ้ายของเธอเอง
คุณผู้ชมครับเธอก็มีการฟ้องร้อง
เรียกค่าเสียหายจนถึงตอนนี้
ฝ่ายสามีก็ยังไม่ยอมจ่ายเงินมา
จนครบตามที่เคยสัญญิงสัญญากันเอาไว้

แต่ผู้หญิงคนนั้นที่สามีไปมีอะไรด้วย

อก็คือเป็นภรรยาของน้องชายของเธอ
เรื่องราวมันเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดสุมรินอยู่ที่อำเภอสนมนะฮะ

ขอปรึกษาด้านกฎหมายกับทนายความคำสิงชอบมี

กับสามีคนนี้ซึ่งอยู่กินกันมาและจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ตอนนี้สามีเป็นตำรวจในพื้นที่จังหวัดสุมรินยศร้อยตำรวจเอกอายุ สี่สิบแปด ปี
เธออายุห้าสิบเจ็ดนะฮะอยู่กินกันมา จนล่าสุดสามีไปมีภรรยาคนใหม่อายุ สี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นน้องสะพ้ายของเธอแล้วก็ทิ้งภาระหนี้สินเอาไว้ให้ครึ่งล้านทีเดียว
และต้องชดใช้เพียงคนเดียวนะฮะเธอบอกว่าอยู่กินกับสามีมา
จดทะเบียนสมรสมาตั้งแต่ปีสองพันห้ามร้อยสี่สิบสามระหว่างนั้นเนี่ย
สามีไปสอบติดโรงเรียนพลตำรวจที่จังหวัดนครราชศรีมา
เธอเองก็ต้องกู้เงินมาส่งเสียสามีเรียนจนจบ
ไปเรียนนิติศาสตร์จนจบไปสอบเข้าจนเป็นในร้อยตำรวจได้
จบหลักสูตรอบรมต่างจนบรรจุเป็นร้อยตำรวจตีตั้งแต่ปี สองพันห้า
ระยะหลังเนี่ยพอเป็นนายตำรวจยศใหญ่เธอเองก็ต้องกู้หนี้ยืมสินมาใช่ไหม
ส่งเสียสามีตลอดนะฮะตั้งแต่เรียนมาจนจบจนได้เป็นในร้อย
พอได้เป็นในร้อยเสร็จปุ๊บเริ่มมีปัญหา
สามีไปมีผู้หญิงคนใหม่เข้ามาในชีวิตซึ่งไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลย
น้องสะพ้ายตัวเองครับแล้วสามีก็ไปอยู่กินกับน้องสะพ้ายจนมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
แล้วสามีก็ย้ายออกจากบ้านไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นเลยครับ นะฮะ
ปีหกสองที่ผ่านมาเธอไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกับฝ่ายผู้หญิงศาลมีคำสั่งพิพากษา
ให้ชดใช้เป็นเงินหนึ่งแสนบาทเพราะเธอมีทะเบียนสมรส นะฮะ
แต่ยังไม่มีการให้เงินมาเธอก็เลยไปร้องเรียนผู้บังคับบัญชาของสามีนะฮะ
โดยมีรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุรินเป็นผู้เซ็นรับรองว่าได้มีการทำสัญญาต่อกันจริง
โดยสามียอมชดใช้หนี้สินให้เป็นเงินสี่แสนกับห้าพันบาทนะฮะนะฮะ
แล้วเธอเองก็จะชดใช้ในส่วนที่เหลืออีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ
ตั้งแต่เดือนมกราคมปีหกสองยอดหนี้รวมจนถึงตอนนี้เนี่ยห้าแสนสองหมื่นบาท
แต่หลังจากการทำสัญญาเสร็จปุ๊บอดีตสามีไม่เคยชดใช้ให้ตามสัญญาแม้แต่บาทเดียว
แถมยังบอกว่าอยากได้มากใช่ไหมก็ไปฟ้องเอาสิอ้าว
เป็นอย่างนั้นไปแล้วฟังเสียงเธอหน่อยครับ

ด้านทนายความคำสิงที่เธอไปปรึกษา

แค่อยากให้สามีไปชดใช้หนี้ที่ค้างอยู่
เพราะว่านางเอไปกู้หนี้ยืมสินมาส่งเสียเขาเรียนเนี่ย

กันเอาไว้ก็รับปากแล้วก็ทำตามซะ

เพราะว่าผู้หญิงฝั่งนั้นก็มีลูกด้วยกันด้วย
หากฟ้องไปแล้วถึงขั้นถึงต้องออกจากราชการเอง

ทนายความบอกว่าให้เวลาผู้ถูกกล่าวหาสิบวันคือสามีเนี่ยนะฮะ

ถ้าตกลงกันได้ก็ถือว่ายุติก็คือชดใช้กันมา
แต่ถ้าไม่มีการดำเนินการใด ฝากบอกไปทางสามีนะ
ก็ต้องคงต้องพึ่งบารมีศาลนี่แหละครับ
ก็ต้องถึงขั้นกับขึ้นโรงขึ้นศาลกันไปนะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความโอละเวงของครอบครัวนี้นะครับ
เอเขาก็บอกไงไม่รักไม่ว่าแต่มาชดใช้หน่อย
นี่ไงไปกู้มาส่งเสียจนเรียนจบเป็นในร้อยกันไปเนี่ย